คุณน้าหลานเนี่ยมากลับมาถึงที่บ้านเนี่ยคือเวลาตามปกติของทุกวันเลยใช่ไหมคะ ทุกวันคือเขาจะต้องกลับตีสี่ตรงใช่ไหมคะ แต่ อืม
แต่เมื่อคืนนี้คือเขาเขาตื่นช้าไงหนูเป็นคนไปเรียกเขามันก็เลยเวลาตีสามนะทุกทีเขาต้องไปตลาดไง
ตอนนี้เขาเลยเวลามาถึงตีสามยี่สิบหนูก็เลยเดินไปเพราะบ้านหนูห่างกันแค่หลังเดียวหนูก็เดินไปเรียกเขา
นุเลยเวลาแล้วไม่ไปตลาดเหรอบอกกำลังจะออกมันก็พูดอย่างนี้มันก็เลยขับรถออกไป
ถ้ากับวันนี้ช้าหน่อยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเขาจะไปแวะไหนคือเขาออกช้าเขาก็เลยกลับมาช้าเนอะใช่ไหมคะ
ค่ะออกช้าเขาก็เลยกลับช้าค่ะ
แล้วก็อย่างที่คุณสมศรีบอกเมื่อสักครู่นี้คือว่าดูลักษณะแล้วเนี่ยไม่รู้หรอกว่าโดนตาม
ค่ะไม่รู้หรอกค่ะถ้ารู้ว่าเขาต้องไม่จอดรถค่ะ
ก็คือพอมาจอดที่ร้านปกติแล้วเนี่ยตามข่าวคือยังไม่ก้าวลงจากรถเลยใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังไม่ก้าวลงยังไม่เอาค่ะตั้งลงเลยค่ะพอเขาจอดปุ๊บแล้วเขาแบบว่า
ทางนู้นก็จอดปุ๊บทางหลานหนูยังไม่คาดคิดว่าจะเป็นคู่อริหรือว่าเป็นใครเขายังไม่รู้เลยค่ะ
เห็นเป็นปืนหนูก็รีบวิ่งมาตรงโต๊ะหินเลยค่ะ อ่า
ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงคือได้ยินปั้งเดียวหรือได้ยินหลายปั้งคะ
ว่ารักษณะของการตามยิงน่ะคือตามยิงเหมือนกับแบบแค้น
คือจะเอาให้ตายหรือยังไงคือมันบอกลักษณะการยิงได้ไหมคะ
ทีแรกการยิงเขาก็แค่แบบว่า ยิงมาแบบว่ายังไม่หวังผลเท่าไหร่
แต่ทีนี้พอหลานวิ่งอะพอหลานวิ่งเขาก็ลงจากรถเหมือนตาม
แบบว่าจะหวังผลเอาให้ตายเลยอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังจัดเรื่องนี้ต่อนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ได้เบาะแสพอสมควรนะคะ
แล้วก็น้ำหนักเรื่องไปทางเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสถาบัน
แต่ที่ใช้คำนี้เนี่ยยังไม่สามารถบอกได้นะคะคุณผู้ชม
ว่าเป็นใครกับใครแล้วก็เป็นสถาบันต่อสถาบันจริงไหม
หรือว่าเป็นความแค้นส่วนตัวกันเองหรืออย่างไรยังบอกไม่ได้
แต่ที่มาแนวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตำรวจไปเห็นข้อความนะคะ
ผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วก็การคุยกันของเพื่อน
ในเรื่องของการท้าทายโดยใช้ตัวอักษรนะคะ
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่มีน้ำหนัก
ส่วนเรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวง
เรื่องความรักความไคร้ไม่มีนะคะคือมันแผ่วลงไปมาก
ในขณะที่อีกหนึ่งเรื่องที่ว่าผู้ตายเนี่ย
เคยไปแจ้งเบาะแสให้ตำรวจไปจับแก๊งที่ลักรถจักรยานยนต์ของพ่อ
อันนี้ตำรวจก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะคือยังไม่ได้ตัดอะไรทิ้งเลย
แต่ว่าน้ำหนักก็น้อยกว่าเรื่องที่น่าจะมาจากเรื่องของสถาบัน
เมื่อวานนี้เราคุยกับคุณน้าซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็คุณน้าเนี่ยเล่าปุ่มหลังของน้องได้หลายเรื่องทีเดียว
คุณพ่อด้วยนะคะแต่อีกหนึ่งท่านที่น่าจะเล่าได้เยอะไม่แพ้กัน
อาจจะรู้ก่อนหน้านี้ซะด้วยซ้ำไปว่าน้องมีเรื่องกับใครตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่านะคะ
เราจะคุยกับคุณแม่นะคะเราคุยกับคุณนิพาพรสนทิค่ะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ

คุณแม่อาจจะต้องอาจจะต้องขออนุญาตรบกวนคุณแม่เดินออกจากจากเสียงจาก
คุณแม่อาจจะต้องเดินจากเสียงดังออกมาจากตรงนั้นนิดนึงนะคะ

ขออภัยนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นตะโกนใส่คุณแม่นะ
คุณแม่ค่ะขอบคุณมากที่ให้รบกวนช่วงเวลานี้พอดีนะคะ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งจริงจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณแม่เมื่อวานนี้เราคุยกับคุณน้า
แล้วก็คุยกับพ่อรวมถึงข่าวที่มันออกมาด้วยเนี่ย
ตัวคุณแม่เองคิดว่าสาเหตุที่น้องโดนทำร้าย

เรื่องอะไรคะ
แม่คิดว่าน่าจะมาจากเรื่องสถาบันหรือเปล่าคะ

ตำรวจเขาก็สงสัยเหมือนกันค่ะ

ว่าตำรวจให้น้ำหนักเรื่องอะไรมากที่สุดนะคะ
เขาก็ว่าประเด็นมันยาก
เพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กดีมัน
หาปมยาก เขาว่าอย่างนี้นะคะ ค่ะ

น้องเขาไม่เคยเป็นคนเกเลอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วจริงน้องก็ไม่ได้มีประวัติเรื่องของการชกต่อยวิวาสอะไรกันบ่อยใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ

คุณแม่น้องเนี่ยสนิทกับแม่ไหม

น้องน้องสนิทกับแม่ไหมคะ

คุณแม่ค่ะขออนุญาตขัดจังหวะนิดเดียวคุณแม่อาจจะต้องเดินออกมาอีกนิดนะ
เดี๋ยวจะกลายเป็น เดี๋ยวจะกลายเป็นตะโกนใส่คุณแม่นะ
อ่า ค่ะตะโกนไปเถอะค่ะ
คือเขาเล่าทุกอย่างให้แม่ฟังไหมคะ

เขาเล่าเรื่องที่ที่ที่โรงเรียนเดิมอ่าที่สถาบันเดิมของเขาว่ายังไงบ้างคะ

สถาบันเดิมคือ สถาบันเทคนิค

ใช่ค่ะ หรือปฐุมวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่ที่ปทุมวันค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเดินทางไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่
ต้องย้ายเส้นทางไปทุกวันแม่อืม
ถ้ามันอันตรายมากก็ลาออกเถอะลูก
มาหาที่เรียนที่ใกล้ใกล้บ้านเราเถอะลูกแม่ก็ว่ากับเขาอย่างนั้นนะคะ
ตอนที่เขาบอกว่าเขาต้องเปลี่ยนเส้นทางทุกวันเนี่ย
ถามเขาไหมว่ามีเรื่องอะไรคะ
ก็เกี่ยวกับสถาบันนั่นแหละ

สถาบันที่ว่าคู่กรณีเขาอะค่ะ

ค่ะค่ะไม่แต่ที่ที่ถามแม่คือหมายความว่า
เขาบอกไหมว่าเขาเคยไปทะเลาะไปมีปากเสีย
โดนทำร้ายมีการยกพวกตีกัน
คือลักษณะพฤติกรรมเขาเล่าให้แม่ฟังไหมคะ

ไม่มีไม่มีแบบว่าโชคตีอะไรกัน

ก็อาจจะแบบว่าคอยหลบคอยดีดแค่นั้นนะคะ

คะแม่ ไม่ค่ะไม่เคยโดนทำร้าย

อ่าคุณแม่แล้วที่

แล้วค่ะแล้วเขาจะไปไป ก้มลุมทำร้ายคนอื่น

เพราะการเดินทางเนี่ยแม่ให้เงินเขาไปแค่ร้อยห้าสิบ
เขาสามารถที่จะกินข้าวกลางวันได้มื้อเดียวเองนะคะ
จากที่เขาเติมน้ำมันแล้วค่ะ

มาเขาจะหิวโซมากค่ะ
เขาจะบอกแม่วันหนูได้กินข้าวมื้อเดียวเองครับ

คือคงจะไม่ได้มีอารมณ์จะไปเกเลที่ไหนเนาะใช่ไหมคะ

คุณแม่แล้วที่มีข่าวว่าเพื่อนของเพื่อนของน้องเนี่ย
โดนทำร้ายเสียชีวิตสองคนก่อนเขาตัดสินใจลาออก

อันนั้นแม่ก็ทราบพอคร่าวนะคะ

คือเขาเขานั่งดื่มอะ
ใกล้กับสถาบันที่เขาเรียนน่ะนะคะ

แล้วพอเสร็จแล้วก็ทีนี้เพื่อนเขา
พอเหล้าจะหมดกลมแล้วเขาก็บอก
เอ้ยกูกลับก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ

เขาก็จะบอกว่าให้กูกลับก่อน
ไอ้หนูมึงจะกลับกับกูไหมอะไรอย่างนี้
เพื่อนกันเขาก็จะพูดในธรรมนองนี้นะ

แต่ว่าเหล้ายังเหลือประมาณอีกคนละ
ครึ่งแก้วครึ่งแก้วที่จะดื่มนะคะ

แต่ว่าไม่รู้อะไรดนให้จิตใจเขาเสียดายเหล้า
เขาก็หันไปว่าเขาจะกินเหล้าให้หมดก่อน
แล้วเพื่อนอีกคนนึงเขามีมอเตอร์ไซค
เขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปกับกูก็ได้ประมาณนี้ค่ะ

เขาเลยยังไม่กลับเขาก้าวขาขึ้นแล้วนะคะ

ก็ต้องถอยหลังกลับอีกเพราะว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่แม่บอกข้างต้นนะคะ
ซึ่งสรุปแล้วตอนที่เพื่อนชวนกลับตอนนั้น

ใช่ถ้าหนูกลับก็คงจะตายตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ

แล้วลักษณะที่เพื่อนเขาโดนทำร้ายจนเสียชีวิต
คือเพื่อนเขาถูกทำอะไรคะ

โดยคดีของเพื่อนเขาเนี่ยชัดเจนไหมคุณแม่
ว่าสาเหตุมาจากเรื่องอะไรคะ
เรื่องเรื่องไอ้นี่แหละสถาบันเนี่ยค่ะ

เพราะว่าเขาเห็นหน้าค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นเขาจับได้หรือไม่ได้

เพราะแม่เป็นคนทำมาหากิน
คือพูดคือเขาพูดให้ฟังคำสองคำ

ใช่อย่างนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้
เพื่อนถูกยิงตายอะไรประมาณนี้

ค่ะเพราะว่าแม่ต้องทำงานทั้งวันคืนค่ะ
คือลูกเล่าแค่ไหนก็ตามนั้นเนาะ

ที่เพื่อนเขาถูกยิงเนี่ยนะคะสองคนใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
สองคนนี้ถูกยิงเสียชีวิต
คือวันเดียวกันครั้งนั้นเลยใช่ไหม
ณตอนนั้นเสียชีวิตคนหนึ่งค่ะ

น้าสาวก็บอกว่าเอออย่า
อย่าไปเรียนเลยลาออกเลย
แต่น้องเขาก็ยังยังทนเรียนมาได้อีกสองสามอาทิตย์
เขาก็มีความท้อคือไหนจะค่าเล่าเรียน

ต้องบากบั่นว่าจะต้องไปตรงนั้นตรงนี้

ต้องหาทางว่าเล็ดลอดไปถึงสถาบันให้ได้
เขาก็เลยท้อตรงนี้ค่ะ

เขาเป็นคนตัดอ่า

เชิญค่ะพอพอลาออกแล้วเขาก็
แม่หนูหนูไม่เรียนนะนะคะ
แล้วนะแม่ที่นี่ มัน

คนละสถาบันกันเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
ออกก็ออกกับลูกมาหาเรียนมาหาเรียน

เขาเลยไปสมัครที่วลัยลงกร

ไปสมัครแล้วก็เดินทางปลอดภัย

ค่ะคุณแม่คนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นเพื่อนคนนึง
แล้วเป็นรุ่นพี่เขาอีกคนนึงเหรอคะ?
เป็นรุ่นพี่เคยคนโดนแบบหัวไหล่อะค่ะอ่า
สรุปว่าเสียชีวิตหนึ่งหรือสองคนคะแม่
ไม่แน่ใจอะพี่ รู้ข่าวว่า ข่าวแค่นี้ค่ะ อ่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร

ที่ทำให้นุเนี่ยตัดสินใจว่าแม่ไม่เอาแล้วดีกว่า

คุณแม่เมื่อต้นเดือนสิงหาคม
ที่ที่นุเนี่ยนะคะไปสถาบันเดิม
นะคะเพราะว่าเป็นวันสถาปนาสถาบันเนี่ย

ว่าเจอใครคุยกับใครมีใคร

คือมันมีเหตุการณ์อะไรไหมแม่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเชิญด้านในเลยลูกเชิญด้านในเลยครับ ด้านในเลยครับ ด้านหน้าก็ได้ค่ะด้านหน้าว่างสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับเชิญด้านในค่ะด้านหน้านะคะ อืม อ่าคือเนื่องจากทางทางเรานะคะ รายการสด สวัสดี ค่ะ
แล้วก็รบกวนคุณแม่ในจังหวะที่อยู่ในช่วงพระสวดพอดีนะคะ

เดี๋ยวเอาให้จบประเด็นแล้วเดี๋ยวจะรีบวางแล้วนะคะแม่ค่ะ
แล้วจบที่ศาลนั่นแหละคะแม่ต้องไปเลี้ยงของเขาค่ะ

คือตั้งแต่ที่ไปวันสถาปนาสถาบัน
จนกระทั่งถึงวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
นุเล่าให้ฟังไหมว่าตัวเองทะเลาะกับใคร

ไม่มีค่ะไม่มี
นี่สอบถามจากรุ่นพี่เขานะคะ
ไม่มีเลยนะเราก็กลัวลูกจะไปมีเรื่อง
รุ่นพี่เขาเขาก็มาในในที่เกิดมาที่โรงพยาบาลนะคะ

แล้วแม่ก็สอบถามเขาว่าเมื่อตอนที่ น้องเขาไปสถาปนา
เขาไม่มีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
อ่า ไม่มี
เขาก็บอกไม่มีอะค่ะ
แล้วนุ๊กก็ไม่ได้บ่นอะไรให้แม่ฟังทั้งสิ้น
ว่าตัวเองกังวลอะไรระแวงอะไรไม่มีใช่ไหมคะ?

คุณแม่เรารบกวนคุณแม่เท่านี้ขออภัยจริงนะคะ
มันตรงเวลากันพอดีขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมคะที่น้ำหนักมาที่เรื่องของสถาบัน
เพราะว่าไปเจอการโพสต์นะคะการโพสต์กันในกลุ่ม
อันนี้จากข่าวที่ออกมาตอนแรกเนี่ย
แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยประเด็นอื่นก็ไม่ได้มีน้ำหนัก

แล้วก็ที่คุณแม่บอกก็ตรงกันกับข่าวที่ออกมา
คือก็ไม่ได้มีอะไรบอกเหตุได้เลยว่าจะมีคนมาทำร้าย
เหนือจากข้อความที่ตำรวจเพิ่งไปเจอทีหลัง

แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับคนใกล้ตัวอีกสองคนนะคะ

ก็เรียนมาด้วยกันจนกระทั่งแยกย้ายกันไปเรียน
ช่วงตอนที่เป็นปวชนะคะ
รู้เรื่องอะไรบ้างไหมส่วนอีกหนึ่งคนคือแฟนสาวนะคะ
ซึ่งถ้าฟังจากเมื่อวานนี้ที่คุณน้าบอก

ได้เล่าอะไรให้แฟนสาวฟังบ้างไหม

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งก่อนค่ะ
เราคุยกับหนึ่งในเพื่อนสนิทนะคะเราใช้ชื่อเป็นนามสมมุตินะคะ
คุณผู้ชมชื่อเอนะคะเอสวัสดีค่ะ

เอเนี่ยตำรวจได้เรียกไปสอบปากคำด้วยไหมคะ

แล้วไปเล่าเล่าอะไรให้ฟังบ้าง
ที่เอคิดว่าน่าจะ
น่าจะบอกได้ว่าสาเหตุที่นุเสียชีวิตเพราะอะไร
อ่าโอ้สาเหตุบอกยากมากเลยครับเพราะผู้ตาย
ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยที่ที่อยู่ที่บ้านนะครับผม

คือแถบระแวกบ้านไม่มีปัญหากับใครแน่
ใช่ใช่ครับผมแถบระแวกบ้านไม่มีปัญหากับใครใน
เพราะไม่เคยมีปัญหากับใครเลยเป็นคนแบบมีคนรักครับผม
คือนุเนี่ยเขาเป็นคนบุคลิกยังไงเป็นคนขี้เล่น
สนุกสนานหรือว่าเป็นไงไปดูน่ากลัวไหมเพราะว่าเขาตัวโตเนอะ

ไม่เลยครับเป็นคนที่เล่นมากกว่าผมเข้ากับคนง่ายครับ
คนดีช่วยพ่อแม่ทำมาหากินครับ

ทีนี้นุเนี่ยเป็นคนที่ดูดุไหม?
หมายถึงว่าคือท่าทีเขาถ้าคนไม่รู้จักไม่สนิทเนี่ยนะ

ไม่หรอกครับผมเป็นคนตัวใหญ่ๆเลยไม่ ดูดุขนาดนั้นอืม
แล้วเวลาเขาพูดเนี่ยเขาเป็นคนเสียงดังที่แบบใครฟังแล้วมันจะแบบมันจะสะดุดหูไม่เข้าหูได้ไหม

ถ้าคุยก็คุยกันปกติถ้าคุยกับเพื่อนนะครับผม
แล้วแบบเวลาอยู่ในกลุ่มเพื่อนนี่แบบเป็นหัวโจกเลยไหมเป็นหัวหน้าแก๊งไหมด้วยความตัวโต
ไม่ครับเป็นแค่เพื่อนกันส่วนใหญ่เป็นอยู่ที่บ้านด้วยครับไม่ค่อยได้ออกไปที่ร้านหรือไปข้างนอกอะไรมากมาย
คือที่ถามอย่างนี้ไม่ใช่อะไรค่ะคือถ้าสมมุติเรายังไม่ได้ฟันทงว่าเป็นเรื่องสถาบันก่อนนะ
จะไปมองหน้าใครแล้วเหมือนกับแบบแหมมันไม่ถูกชะตากันจะไปพูดใส่ใครแล้วมันแบบฟังไม่เข้าหูกัน
คือสาเหตุนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ทีนี้ในส่วนของข่าวเนี่ยนะคะคือถ้าฟังจาก หลักฐานต่างเนี่ยเหมือนมันจะไปให้น้ำหนักเยอะที่สุด
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเพราะผมเป็นเพื่อนที่บ้าน
เพราะ ผมผู้ตายเขาไม่เคยเล่าเรื่องสถาบันให้ผมฟังเท่าไหร่

ใช่ครับผมพอดีผมขายของด้วยกันผมสนิทกันเพราะเพื่อนผมขายตอนเช้าผมขายตอนเย็นอย่างเงี้ยครับ
แล้วนุ๊กเขาเล่าเรื่องที่สถาบันให้ฟังบ้างไหมหมายถึงตั้งแต่ตอนที่เขายังเรียนอยู่ที่เดิมอะนะ

เขามีเล่าให้ฟังบ้างครับแต่ไม่เคยเล่าเรื่องว่าเคยทะเลาะใครบาดหมางกับใครไม่เคยเล่าให้ฟัง
เขาเคยแบบเหมือนกับไปรวมกลุ่มกันแล้วแบบไป ท้าตีท้าต่อยกับใครไหมคะ
ไม่มีครับที่แบบไปรวมท้าต่อยกับใครแต่ถ้ามีแบบก็คือแบบ มีแค่ไปสถาปนากับโรงเรียนเก่าครับผมในพวกเนี้ย
เอครับตอนที่เขายังอยู่สถาบันเดิมนะคะตอนที่ยังอยู่สถาบันเดิมเนี่ยนุบ่นให้ฟังไหม
เรื่องของการเดินทางต้องคอยเปลี่ยนเส้นทางหลบหลีกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมีเรื่อง
คือเนี่ยบ่นลักษณะแบบนี้บ่นให้ฟังไหมคะ?

จริงแล้วตอนที่นุเขาไปเรียนเนี่ยนะคะเขากลัวไหมว่าจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้น
เขาก็คงจะแบบตอนไปเรียนแรกก็คงจะไม่กลัวนะครับ
แต่พอมีอยู่ช่วงหนึ่งเพื่อนเขาโดนยิงเหมือนกันเสียชีวิตเหมือนกันครับ
เขาก็เลยย้ายจากมหาลัยหนึ่งมาอีกมหาลัยหนึ่งเพื่อเทสตัวเอง
ตอนที่มีเรื่องที่ว่าเพื่อนเขาเสียชีวิตโดนยิงเนี่ยนะคะ
นุเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างครับเอ

ไม่ได้เล่าเหรอ ไม่ได้เล่าครับผม
ก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะเอางี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะคะเอ
เอคุยกับนุครั้งล่าสุดก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุยกันวันไหนคะ
คุยกันคืนนั้นเลยครับผม
ใช่ครับผมก็แยกผมแยกกับนุมาตอนตีหนึ่งกว่าตีหนึ่งครึ่ง
แล้วผมก็มารู้ทีว่าเพื่อนโดนยิง
เสียชีวิตตอนสักประมาณตีสี่กว่าตีห้า ตอนที่แยก

ผมไปกินข้าวด้วยกันมาครับผม

ไม่ครับผมคุยกันปกติเลยคุยกับน้องผู้ชายอีกคน
เป็นแผนกช่างไฟครับผมบอกว่าเออ
เองเรียนต่อให้เรียนต่อแผนกนี้นะมันจะดีกว่า
อนาคตเดี๋ยวมันจะใช้หุ่นยนต์มากกว่าคน
มันก็สอนน้องอยู่แล้วผมก็ขับรถกลับบ้านมาปกติ
แล้วน้องคนนั้นเรียนที่ที่ไหนครับ
เรียนที่แถวปฐุมเนี่ยครับผม
ทีนี้ค่ะเอในคืนนั้นเนี่ย
คือไม่ได้มีบทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับว่าเขากังวล

เขามีเรื่องกับใครเขาไปเขียน
เขาไปเขียนแล้วทะเลาะอะไรกับใครมีไหมเขาเล่าให้ฟังไหม
ไม่มีเลยครับขับรถไปกินปกติเลย
แล้วก็นั่งคุยกันเรื่องที่บ้านเรื่องจะไปเที่ยวกัน

กันไว้ว่าถ้าเรียนจบแล้วส่งโปรเจกต์เสร็จ
ก็จะไปเที่ยวกันว่าพักผ่อนหน่อย

เพราะว่าข้อความที่ทางตำรวจได้จากโทรศัพท์ของนุเนี่ย
มันอาจจะนะคะอาจจะเป็นชนวนให้เกิดเหตุได้หรือเปล่า
เรื่องของการมีการท้าทายกัน
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องข้อความจากโทรศัพท์นะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะนุเขาเป็นคนแบบ

เขาชอบไม่ว่าจะเขียนในไลน์กลุ่มนะคะ
คือเขาจะเขียนเหมือนกับดูดูบูบูดูท้าทายมีไหม?
ไม่นะครับเห็นช่วงหลังหลังแกก็จะลงพวกแค่อืม
เรื่องขายของมากกว่าผมว่าร้านเปิดแล้ว
แปลกนะเพราะว่าคืออย่างนี้นะคะ
คือเท่าที่ฟังมาไม่ว่าจะกับใครก็แล้ว
แต่บุคลิกนุเนี่ยมีบุคลิกเดียวเลย
คือคือเด็กเรียนไม่มีเรื่อง
ไม่ท้าทาย แล้วก็หลบหลบด้วยซ้ำ

คือเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่มันจะ
ใช่ประติดประต่อเรื่องไม่ได้เลยคิดไม่ออกเลยจริง เอางี้เอางี้
เอาแบนที่สุดเลยนะถามแบนสุดเลยเขาเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

เวลาขี่มอเตอร์ไซค์นี่แบบสวีสวาจะปาดหน้าใครแล้วมัน

ไม่น่าเป็นไปได้ครับถ้าแค่เรื่องแค่นี้
ไม่น่าจะมาดักยิงกันขนาดนี้เลยนะ
ใช่คืออย่างที่บอกค่ะคือถามแบนเลย

ทางที่บ้านได้คุยกับเอไหมคะ

คุยไหมว่าน่าจะมาจากเรื่องอะไร?

ราะเราก็คิดเรื่องอื่นไม่ออกเลยเพราะเรา
แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องสถาบันด้วยเพราะนุ๊กไม่เคยเล่าอะไรให้เราฟัง
จริงนุเนี่ยนะคะตอนที่อยู่ปีครึ่งแล้วตัดสินใจลาออกมาเนี่ย
จากวันที่ลาออกมาจนถึงวันนี้มันหลายปีแล้วด้วยใช่ไหมคะ?
ประมาณห้าปีได้แล้วครับ อ่า

แล้วในช่วงสี่ห้าปีนี้เนี่ยคือถ้านุจะกลับไปสถาบัน
ก็คืออย่างในวันสถาปนาอย่างนี้เขาจะไปใช่ไหมคะ?

กิจกรรมอื่นเขาไปร่วมเยอะไหมกับสถาบันเดิม
น่าจะมีบ้างนะครับบางทีผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับผม
เรื่อง อื่นเนี่ยแต่เขา เป็นคนคนคนเข้าสังคมนะครับ

เพื่อนเยอะครับผมที่งงที่งานศพที่แบบเก้าอี้ไม่พอกันเลย

เพราะมีคนรักเขาเยอะมากทั้งโรงเรียนเก่าทั้งที่ทำงานที่แก๊งมอเตอร์
ไซค์คลาสสิกเขาก็มาช่วยงานกัน อืม
เพื่อนคุยกันไหมคะเอว่ามันน่าจะเป็นเรื่องอะไร

มันมีใครแบบสามารถที่จะบอกได้ไหมว่า
น้ำหนักมันน่าจะเกิดจากเรื่องอะไรเยอะที่สุด

ผมก็พูดไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องอะไร
เพราะทุกคนก็ฟันทงไม่ได้ว่าเป็นเรื่องอะไร
เอครับที่เอบอกตั้งแต่ต้นเลยนะ
เอบอกว่าคือไม่รู้จับทางไม่ถูกเลยว่าสาเหตุมาจากอะไรเนี่ยนะ

นุเขาเคยมีเล่าให้ฟังไหมคะว่าเขาสงสัยว่ามีใครตามเขาอยู่
มีมอเตอร์ไซค์วนหน้าบ้านมีคนมาถามหา
มีคนหน้าแปลกมาอยู่บ่อยในช่วงก่อนเกิดเหตุ

เหมือนมีคนมาถามผ่านที่หลังเพราะนุก็ไม่เคยรู้ตัวเหมือนกัน
ในกลุ่มเพื่อนแถวบ้านก็ไม่มีใครรู้เพราะไม่มีใครโดนถาม
คือถ้าอยู่ในระแวกบ้านเนี่ยจะมีเพื่อนนุแน่จะมีเพื่อนนุอยู่กระจายกระจายแน่
ใช่ไหมคะ ใช่ครับแต่เป็นเพื่อนทุกคนเลยไม่มีใครโดนถามเลยครับ
ก็มีคนมาบอกว่ามีคนมาถามหาเมื่อสองสามวันที่แล้วแล้วนะ

เห็นบอกว่ามีนะว่ามีคนมาถามหา
แต่ในกลุ่มเพื่อนที่บ้านไม่มีใครโดนถามเลย
ไม่รู้ว่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปถามใครมาครับ
นุเนี่ยนะคะเวลาเขาไปไหนมาไหนณ
ณตอนนี้นะณตอนนี้ที่ทำงานเนี่ยคือ เวลาจะเหมือนเดิมทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับเวลากิจกรรมเหมือนเดิมทุกวันเลย
เอาอย่างนี้นะคะถ้าเรามองในมุมของคนที่จ้องจะทำร้ายเขานะ
คือนุเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเวลาเลย
เพราะฉะนั้นถ้าใครจ้องจะตามเขาจะเจอเขาแน่ถูกไหมคะ

คืนนั้นเนี่ยที่ที่เออยู่กับนุ๊กจนถึงตีหนึ่งเนี่ย
น่าจะทำให้นุ ตื่นสายหน่อยไปตลาดสายหน่อยกลับมาสายหน่อย
เพราะเมื่อวานใช่ไหมมันจะผิดเวลาไปนิดเดียว
ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเอได้เคยเห็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในข่าวหรือยังคะ

ได้เห็นกล้องวงจรปิดที่อยู่ในภาพข่าวยังคะ
อ่าเห็นแล้วครับผม เออ
เป็นไปได้ไหมที่วนมาหาแล้วแล้วมันผิดเวลาไปนิดหน่อย
แล้วแบบไปเจอกันกลางทางแล้วก็วกรถกลับมา ใช่ครับ
ถ้าแบบว่าถ้าแบบไม่เจอกันตรงนั้นอาจจะไม่เสียชีวิตก็ได้ครับเกิดอาจจะกลับแล้วก็ได้ครับ อืม ดูลักเอางี้นะคะ

ตั้งใจรู้เวลาแล้ว ตั้งใจมาแล้ว
คือไม่ใช่ว่าแบบขับรถสวนกันไฟแยงตาหรืออะไร
ไม่มีอะไม่มีเหตุผลนี้นะคะ

เอาอย่างนี้เอจนถึงตอนนี้พี่สรุปแบบนี้ถูกไหม
คือก็ไม่มีใครบอกได้ว่าน้ำหนักสาเหตุของการถูก

ใช่ครับผม
กับเพื่อนสนิทอย่างเอก็ไม่รู้เลย

เรื่องที่บ้านแต่ผมต้อง
ถ้าแบบถ้าแบบต้องลึกหน่อยเพราะมันเพื่อนที่มหาลัย

เขาอาจจะคุยกันเรื่องพวกนี้มากกว่าเพื่อนที่บ้าน

เท่านี้แหละเพราะว่าก็พยายามจะลองช่วยหานะคะ

แล้วก็ให้สืบจังหวัดลงมาทำงานด้วยนะ

สวัสดีครับผม

จากเหตุที่เกิดขึ้นเช้ามืดของเมื่อวานนี้
อธิบัติ

อย่างที่คุณน้าบอกตั้งแต่เมื่อวานนี้

คบกันมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ เราจะคุยกับ

นามสมมุติเช่นเดียวกันนะคะชื่อว่าน้องพลอยนะ

ค่ะ สวัสดีค่ะ
พลอยขอแสดงความเสียใจด้วยนะ

พลอยจ๋าพลอยไม่ได้รู้เรื่องคดีอะไรเลยใช่ไหมคะ

เขามีติดต่อมาค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ใครให้ปากคำทางโรงพักค่ะ
แต่ว่าโทรศัพท์ของนุเนี่ยอยู่ที่ตำรวจแล้วถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วค่ะ อ่า
พลอยพี่ถามแบบนี้เนื่องจากเมื่อวานที่คุยกับคุณน้า
เหมือนตำรวจจะเหมือนกับมีข้อมูลว่า
นุเนี่ยไปไปเขียนข้อความในเชิงท้าทายอ่า

คือหนูก็ไม่ได้ไปค้นโทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

มันเป็นแชทส่วนตัวหนูก็ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า

เพราะตอนนี้หนูยังไม่ได้จับโทรศัพท์เขาเลยค่ะ
เรื่องแชทเข้าใจได้นะคะแต่ทีนี้ที่ที่จะถามพลอยก็คือว่า
ไม่มีค่ะคือเขาจะโพสต์แต่เขาขายของ
คือเขาจะโพสต์แต่รูปโจ๊กรูปอะไรอย่างนี้คือ

คือจะไม่มีไม่มีคือไม่มีอะไรที่มันแบบเป็นข้อแบบว่าทำให้มีปัญหาได้เลยค่ะ
คือก็จะโพสต์จากข้อความฝากร้านอะไรแบบนี้นะ

แล้วปกตินุเนี่ยนะคะเป็นคนเวลาเวลาโพสต์เรื่องราวต่างเนี่ยมันมีไหม
ข้อความไหนที่มันจะดูว่าเขาดุดุดันบูบูหาเรื่องอะไรแบบนี้

ไม่มีค่ะถ้าบางทีหนูไม่แน่ใจว่าเขาไปเอามาจากไหน
แต่บางทีมันอาจจะเป็นเนื้อเพลงหรืออะไรแบบนี้
คือหนูก็ไม่แน่ใจว่าเขาไปเอามาจากโพสต์ไหนแต่คือเท่าที่หนู

คือจะมีแต่โพสต์เรื่องราวปกติไม่มีปัญหา
แต่ทีนี้ในส่วนของอย่างที่หนูบอกน่ะ
แชทนะคะแชทไลน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหรือว่าเดี่ยวกับใครก็แล้ว
แต่เราไม่รู้ว่าข้อความเป็นแบบไหนแต่อาจจะมี ใช่
ซึ่งอันนี้ที่คุยกับคุณน้าเมื่อวานเหมือนกับ
มันเลยทำให้ตอนแรกเอ๊ะเรื่องไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน

ซึ่งพลอยคิดว่าเป็นไปได้ไหม
คือตอนนี้คือทางหนูก็คือยังมันยังแบบว่าจะสงสัยฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไม่ได้
คือตอนนี้คือยังไม่ยังคิดอะไรกันไม่ออกอะ
ค่ะเพราะว่าคือพี่นุมันพี่นุคือไม่ได้มีปัญหากับใคร
ก็เลยแบบคิดไม่ออกว่าใครจะมาเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ย
นุเนี่ยมีอะไรเล่าให้พลอยฟังหมดใช่ไหมคะ

เรื่องเล็กน้อยอะไรเนี่ยคุยกันได้หมดใช่ไหมคะ?

นุเคยเล่าไหมว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
อย่างน้อยช่วงเดือนสองเดือนก่อนก่อนเกิดเหตุกับเขาเนี่ย

คือจะโพสต์ขายของอย่างเดียว
ไม่เคยมีมาบอกว่าจะมีปัญหาหรืออะไรแปลกไม่มีเลยค่ะ
พลอยคบกับนุมาตั้งเจ็ดแปดปีแล้วใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นพลอยก็จะอยู่ช่วงเวลาที่เขา
เปลี่ยนจากสถาบันเดิมมาเรียนสถาบันใหม่ของเขาด้วยใช่ไหมคะ

ทำไมถึงตัดสินใจออกมันเจอปัญหาอะไรมากมายถึงตัดสินใจออกคะ
คือมันมีเหตุการณ์ที่เพื่อนเขาโดนโดนโดนยิงบนรถแท็กซี่อะค่ะ

แล้วคือทางบ้านก็คือรู้จักกับคนที่เสียอะไรอย่างนี้
เขาก็ เลยขอขอพี่นุพวกน้าแม่อะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาก็ขอว่าออกได้ไหมเขาเป็นห่วง
พี่หนูก็โอเคออกให้แล้วก็มาหาที่เรียนใหม่ค่ะ
แล้วตอนก่อนที่จะลาออก
ก่อนหน้านั้นเวลาที่นุไปเรียนอะไรแบบนี้
เขามาเล่าปัญหาให้ฟังบ้างไหมว่าเขาเคยเจอดัก

แม้กระทั่งเขารวมกลุ่มกันไปมีเรื่องกับใคร
เขาเล่าอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ ก็เขาเคยแค่พูดว่าเขาเคยเจออลิแต่ว่าไม่ได้บอกแต่คือมัน
ไม่ได้มีปัญหาเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันมาดักเล่นนะ
หรืออะไรอย่างนี้คือคือแค่เจอกัน

แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาว่าไล่กันหรือมีปัญหาหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ
บุคลิกนุเนี่ยเป็นคนถ้าสมมุติเจอนะคะ
เจอฝั่งตรงข้ามจะไม่บู้ใช่ไหม?
ไม่ใช่ว่าแบบโหเจอแล้วแบบฟัดกันแน่
คือแต่ว่าพี่นุคือเขาเป็นคน
คือเขาเป็นคนตัวใหญ่แล้วหน้าเขาจะดุนิดนึงอะ

แต่ว่าหน้าเขาเหมือนถ้าแบบว่าคนคิดว่าเขาหญิงใส่ก็ได้
เพราะหน้าเขาจะเป็นคนหน้านิ่ง
คือถ้าไม่รู้จักใครก็น่าแบบเฉยอะ
เท่าที่พลอยทราบนะคะในช่วงก่อนเกิดเหตุกับเขาเมื่อวานนี้เนี่ย
ไม่มีความกังวลเรื่องอะไรเลยว่าจะโดนทำร้าย
มีใครมาขู่มีเรื่องกับใครกังวลอะไรไม่มีเลยใช่ไหมคะ?
ไม่มีเลยค่ะไม่ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรคือใช้ชีวิตปกติ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าเรื่องเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่ค่ะไม่มีใครคือคิดกันไม่ออก
เพราะว่ามันคือแบบว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเกิด
คือมันไม่มีวี่แววว่าโอเคมันมีคนมาดูลาดราวหรืออะไรอย่างนี้
คือมันไม่มีที่ผิดสังเกตเลยค่ะ
เขาเคยมีเรื่องกับใครบ้างไหมคะพลอย

เอาแค่เดินผ่านกันแล้วแบบเหม็นขี้หน้าแบบเขม่นกันเนี่ยเคยมีไหมแบบนี้?

ไม่มีอะไรเลยจริงนะเนี่ยคือคุยกับทุกคนแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วเดี๋ยวพลอยเนี่ยต้องไปให้ให้ข้อมูลกับตำรวจเมื่อไหร่คะ
เดี๋ยวทางตำรวจเขาจะโทรมานัดอีกทีอะค่ะ
ตอนนี้ตำรวจเรียกสอบไปหลายคนยังคะคนที่เป็นเพื่อนคนใกล้ชิด
ก็มีคนรอบข้างเรียกสอบไปบ้างแล้วค่ะ
ตัวหนูคือเขาเดี๋ยวเขาจะโทรมานัดอีกที
พลอยค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุกับนุเนี่ยพลอยคุยกับนุ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนประมาณกี่ทุ่มหรือว่ากี่โมงคะ
คุยน่าจะประมาณสามทุ่มสามทุ่มกว่าประมาณนี้ค่ะ
คือระหว่างรอเขาไปเก็บร้าน ไปเก็บไปปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่สาวเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวตรงที่เดียวกับที่เขาขายโจ๊กอะค่ะ
ก็คือรอคุยกันปกติพอเขากลับมาก็โอเคต่างคนต่างนอน
บอกฝันดีเหมือนปกติไม่มีปัญหา
เมื่อสักครู่นี้คุยกับเอนะคะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทอีกคนนึงพลอย

ก็เพิ่งเจอกันตอนตีหนึ่งครึ่งก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็ ไม่รู้เลยว่าตัวเองโดนโดนโดนตามหรือโดนจะโดนทำร้าย ไม่มี ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า
เข้าใจค่ะพลอยเดี๋ยวยังไงก็ตามข่าวกันต่อนะคะ
ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะคะพลอยยังไงแสดงความ เสียใจอีกครั้งนะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพลอยสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ
คือที่น้ำหนักไปทั้งเรื่องสถาบันเนี่ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่คุณน้าให้สัมภาษณ์นะคะ
บอกว่ามันอาจจะมีข้อความที่มีการท้าทายกันที่อาจจะเป็นเชื้อไฟทำให้เกิดการทำร้ายกันได้หรือเปล่า
อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าก็อย่างว่าถ้าเรามาฟังวันนี้อีกเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทบกันสองวัน ก็ก็บอกไม่ได้นะคะว่าเป็นเรื่องสถาบันจริงๆนะตอนนี้
ตำรวจเนี่ยให้ข้อมูลกับทางทีมงานนะคะแต่ขออนุญาตยังไม่ให้สัมภาษณ์
ตำรวจก็ตั้งคณะทำงานแล้วขอเวลาอีกสักสองสามวันน่าจะมีความคืบหน้านะคะ
แล้วก็ตำรวจยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากเป็นพิเศษ
อันนี้คือการทำงานที่ปฐุมธานีนะคะ
หมดเวลาของรายการค่ะส่วนข่าวอื่นอีกในรายละเอียด
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ